พาไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่บุรีรำมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
คือผู้ปกครองเนี่ยพาลูกไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับผู้มนวยการโรงเรียน
ผู้ปกครองบอกว่าคือคุณแม่เนี่ยซื้อโทรศัพท์มือถือให้กับลูกเพื่อที่จะเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ
ปรากฏว่าชาร์จแบตเอาไว้ในห้องเรียนโทรศัพท์มือถือหาย
ก็เลยตามหาแอปพลิเคชันนะคะที่รู้ว่ามือถือไปอยู่ตรงไหน

ผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่ายึดเอาไว้ยังไม่ทันได้คืนแต่ยึดตั้งหลายวันสามวันแน่
ทีนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไงนะคะ
คือเมื่อวันพุธสิบสี่กันยายนนะคะแม่บอกว่าโทรศัพท์มือถือของลูก
เสียบชาร์จแบตเอาไว้ในห้องเรียนแล้วมันหาย
ผ่านไปสามวันนะคะผู้มนุยการโรงเรียนก็เอาโทรศัพท์มือถือของลูกชาย
มาส่งให้ตำรวจอ้างว่าแค่ยึดเอาไว้
เพราะไม่อนุญาตให้เด็กนำโทรศัพท์มือถือไปโรงเรียน
แต่มีนักเรียนอีกหลายคนออกมาแฉพฤติกรรม
ของผู้มนุยการโรงเรียนคนเดียวกันนี้
ว่ากฎระเบียบที่ออกมามันเข้มเกินไป

ทั้งเรื่องห้ามนำโทรศัพท์มือถือไปโรงเรียน
ทั้งทั้งที่คุณครูบางวิชาเขาอนุญาตนะ
เพราะสมัยนี้มันต้องหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต
มันก็ต้องใช้โทรศัพท์มือถือครับ

ที่บอกว่ามันผิดระเบียบมันเป็นกฎห้ามเอาไปห้ามใช้อะไรแบบนี้ค่ะ อ่า

เป็นไงคะเครื่องหนีบผมถึงขนาดต้องเอามาหนีบในโรงเรียนเลยเหรอลูกหนีบที่บ้านก็พอมั้ง ใครไว้ตรงนั้น เดี๋ยว
โทรไปก่อนนะ ของใคร มีเจ้าของ เออ ให้หนีบ ให้หนีบมาจากที่บ้านก็พอแล้วไม่ต้องมาหนีบ โอเค
คือคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ
น้องนักเรียนบางคนบอกแบบนี้ค่ะ
ผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้ ใช้ความรุนแรงเกินไป
นอกเหนือจากเรื่องของการยึดของเนี่ยนะคะ
เด็กนักเรียนบางคนถูกตีจนเขียวช้ำเลือดซึม
แล้วก็ชอบประจานนักเรียนที่ทำผิดหน้าเสาทง
ประจานอย่างนี้มันทำให้เด็กรู้สึกอับอาย
จริงแล้วถ้าเด็กทำอะไรผิดก็ควรจะเรียกมาเตือน

หรือว่าลงโทษเป็นการส่วนตัวก็ได้นี่

มันหมดสมัยไปแล้วหรือเปล่า เด็กๆก็อยากไปดูค่ะเขาก็เลยพากัน หนูก็ว่ามันก็ไม่ควรนะคะ ถ้ายึดถ้ายึดน่ะ ยึดเอาไป สามสี่วั
หนูก็ไม่ว่าแต่ถ้ายึดเอาแล้วเอาไปเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ค่ะ แต่แกยึดแล้วแกเอาไปเลยแบบนี้มันไม่ใช่เลยค่ะหนูอยากให้แก ให้แกรู้อะค่ะ ว่ามันไม่ควรทำแล้วก็หนูอยากให้แกเด้งค่ะพูดตรงๆว่าแกแบบมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะหลายอย่างด้วยค่ะเออมัน
พฤติกรรมไม่เหมาะแล้วแกก็เคยตีเด็กนักเรียนจนแบบเลือดซึมเลยค่ะ น้องนักเรียนเขาบอกว่าถ้ายึดแค่ระหว่างวัน สมมติเจอวันนี้ระหว่างเรียนหนังสือครับ
ไปตอนเย็นก่อนกลับก็คือนักเรียนให้เอากลับไปเก็บที่บ้านอะไรแบบนี้

แต่อันนี้คือยึดแล้วยึดไปเลยหลายวันเลยแล้วเอาไปเลย

ถ้าแบบนี้ครูยึดไว้แล้วเก็บไว้ที่ตรงนี้ตรงนี้เป็นเวลา

คือวันนี้กลุ่มตัวแทนน้องนักเรียนหลายสิบคนเลยนะคะ

หนังสือขอความเป็นธรรมถึงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

บอกว่าให้ย้ายผอโรงเรียนคนนี้ไปเลยได้ไหม

คือยื่นหนังสือแจกแจงพฤติกรรมของผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้นะคะ

เด็กเขาแบบเขียนออกมาเลยอะพี่อุ๋ย

ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์
ก็ให้ผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะทำรายงานชี้แจงมา
เรื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ยผอโรงเรียนชี้แจงว่า
ก็เห็นมือถือมันชาร์จอยู่ กลัวหายเลยเก็บเอาไว้ให้ก่อน
วันถัดไปโอ้โหประชุมทำกิจกรรมหลายอย่าง ลืมแจ้งลืมบอกนักเรียน อะไรยังไง
ก็เลยไม่ได้เอามาคืนนักเรียน มารู้อีกทีนักเรียนไปแจ้งความแล้ว อ๋อลืมบอก
มือถือหายก็เลยเอาไปคืนให้กับทางตำรวจ
ผอโรงเรียนยืนยันว่าไม่ได้ไปเจตนาจะไปขโมยไปลักทรัพย์
เก็บเอาไว้นานนาน แต่ก็มีการตั้งกรรมการสอบข้อที่จริง ครับ
เรื่องนี้ค่ะก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
คือผู้มนุยการโรงเรียนก็ต้องออกมาชี้แจงในทุกประเด็นนะคะ
อันนี้ชี้แจงมาแค่ประเด็นเดียวเรื่องของโทรศัพท์มือถือของน้องนักเรียน
ชาร์จแบตลืมเอาไว้ในห้องเรียนส่วนประเด็นอื่นที่แจกแจงมาสามสิบสามข้อเนี่ย
ก็ไม่รู้ผอโรงเรียนจะชี้แจงยังไงบ้าง
ก็เหลืออีกสามสิบสองข้อ ใช่ค่ะพี่อุ๋ยรอฟังค่ะ